แต่นี่คือสถานการณ์ล่าสุดของการชุมนุมณขณะนี้นะครับ
วันนี้กลุ่มทะลุฟ้าเนี่ยนัดชุมนุมเหมือนเดิม
ค่ะ ที่จอด้านล่างนะครับอนุโสรีประชาธิปไตยณขณะนี้
กำลังมีการจุดไฟกันอยู่นะคะ
คงจะมีการแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เหมือนกับเมื่อวานนะฮะ
ส่วนด้านบนสามเหลี่ยมดินแดงเนี่ยทางกลุ่มทะลุฟ้าที่เขาชุมนุมกันอยู่ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
เขาบอกแล้วว่าจะเป็นกลุ่มอิสระใช่ค่ะที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกันใช่ค่ะ
ก็จะมาที่สามเหลี่ยมดินแดงอยู่ทุกวัน ใช่ค่ะ
โศกของมอบทะลุฟ้าก็บอกว่าขอให้มีการชุมนุมด้วยความสันติ
ก็มีการประกาศตั้งแต่ช่วงเย็นสี่โมงครึ่งประกาศฝากไปถึงกลุ่มคนที่ไปชุมนุมที่สามเหลี่ยมดินแดงด้วย
เป็นอย่างไรนะครับติดตามจากคุณภูริพัฒน์ที่สามเหลี่ยมดินแดง
ก่อนกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับคุณภูริพัฒน์ครับ
ครับคุณภาคภูมิคุณเขมสอนครับที่เห็นอยู่ในขณะนี้
คือบริเวณตรงสามเหลี่ยมดินแดงนั่นเองนะครับกว่าสองชั่วโมงเต็มที่ทาง
นั้นทำกิจกรรมอยู่บริเวณจุดนี้คุณภาคภูมิครับตอนนี้ตำรวจสามารถ
ควบคุมสถานการณ์บริเวณนี้ได้แล้ว เซ็นนะครับ หลังจากที่
เมื่อประมาณยี่สิบนาทีที่ผ่านมาตำรวจใช้วิธีในการที่จะ เดินแถวออกมา
จากบริเวณตรง ตู้คอนเทนเนอร์ที่อยู่ถนนวิภาวดีรังสิตขาออกนั้นนะครับ
กลุ่มมวลชนที่อยู่สามเหลี่ยมดินแดงตรงนี้พากันเคลื่อนตัว
ออกจากแถวนี้หมดเลยนะครับออกไปทางถนน วิภาวดีรังสิตที่จะมุ่งหน้าไปทางขออภัยครับทางฝั่งดินแดงที่จะไปประชา
เคราะห์บ้างไปทางอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิบ้างนะครับตอนนี้ตำรวจอยู่ทั่วพื้นที่เต็มแบบนี้แล้วนะครับสามารถควบคุมได้แบบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วส่วนหนึ่งนั้นมีการนั่งพักผ่อนอิริยาบถที่บริเวณจุดนี้

ขึ้นไปประจำการอยู่บริเวณทางด่วนดินแดง

ซึ่งบริเวณตรงส่วนนั้นครับ
ทางกลุ่มมวลชนก่อนหน้านี้เมื่อช่วงประมาณห้าโมงเย็นที่ผ่านมาตั้งแต่เวลาบัดนั้นมามีการปาระเบิดขวดปาระเบิดพลุขึ้นไปบริเวณ
ตำรวจอยู่บริเวณจุดนั้นซึ่งตำรวจมีการยิงกระสุนยางมีการยิงแก๊สน้ำตา

ตอนนี้มวลชนจากจากจุดที่ผม

มีการไปรวมตัวกันที่

ถ้าหากถูกผลักดันแล้วจะไปอยู่รวมตัวกัน

การควบคุมพื้นที่ด้วยการ
ของโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์ครับคุณภาคภูมิครับ

คือตอนแรกเนี่ยดูตึงเครียดแต่ว่าตอนนี้น่าจะควบคุมสถานการณ์ได้ระดับหนึ่ง